ดูเรื่องคนที่หัวใจยังว่างดีกว่านะฮะ
สำหรับสาวโสดแหมช่วงนี้วงการบันเทิงของเราก็โสดอยู่หลายคนเหมือนกัน
แล้วโสดทั้งสี่ทั้งทีก็ต้องโสดออนเซลล์กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เวลานักข่าวยื่นไมค์สัมภาษณ์เนี่ยคำตอบแต่ละคนแหมเด็ดขนาดนี้ไม่น่าโสดเลยนะคะ
เริ่มกันที่สาวสวยสุดฮอตอย่างเบลล่ารานีกันหน่อยดีกว่านะฮะ
หลายคนให้ความสนใจเรื่องราวความรักของเธอไม่น้อยเลยทีเดียวนะ
โดยเฉพาะช่วงที่กำลังครองสถานะโสดแบบนี้
ขยับตัวนิดสะกิดใจหน่อยถูกตับจับตามองได้ง่ายเลย
เธอเองบอกว่าการวางตัวเป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญมากเลย
ส่วนว่าเหตุผลการเป็นโสดนั้นถ้าให้เลือกนะ

ว่าถ้าให้เลือกว่ามีผู้ชายมีงานมีเงินหรือว่านอน

เดี๋ยวไปฟังคำตอบเด็ดของเบลล่าค่ะ
ผู้ชายกับการนอนแล้วก็เงินเรื่องอะไร

การนอนก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ต้องอย่าไปหาต้องอย่าไปรู้สึกแบบอยากมี
ถ้ามันอยากมันจะยิ่งผลักออกไปค่ะ
มันอยาก มันจะยิ่งผลักออกไปเฮ้ยวันนี้ไม่อยาก
มีแฟนเลยเธอ เฮ้ยมันจะต้องผลักเข้ามาใช่ไหมเราเชื่อเบลล่าไง แต่ก็จริงนะเขาบอกว่าถ้าเราไปขวนขวายมากๆเนี่ยมันจะไม่มา
อยู่เฉยเนี่ยเดี๋ยวรักมันมาเอง
มันอาจจะมีสองทางนะแบบไม่มาแล้วก็

พูดแล้วนะจักรีนแต่ใดก็แล้วแต่ชอบคำตอบเบลล่ามาก
เธอเลือกที่จะนอนมากกว่าเพราะตอนนี้งานเยอะจริงค่ะ
ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยค่ะใบเฟิร์นพิมชนกเจอกี่ครั้ง
ขอถามเรื่องหัวใจหน่อยก็ยังอัปเดต
ในอัปเดตก็คือสเตตัสโสดเหมือนเดิมนะฮะ

ไม่เปิดโอกาสให้หนุ่มเข้ามาช่วยดูแลหรือเปล่า
ส่วนคำตอบที่ได้จากน้องใบเฟิร์นทุกครั้ง
ทำให้พวกเราได้หัวเราะกันตลอด

ไม่มีเลย สู
เพื่อนๆไม่ได้มีแนะนำแบบให้รู้จักบ้าง
มีเลยค่ะเพื่อนก็ยังไม่มีด้วยค่ะแต่ละคน
หรือถ้าใครโสดก็มากันเป็นแพ็คได้มากันเป็นแพ็คได้ไหม
พื่อนก็ยังโสดอยู่เยอะเลย
แนะนำถ้ายังหาแฟนไม่ได้ลองเปลี่ยนดู
ไม่ได้เปลี่ยนตัวเองนะเปลี่ยนเพื่อนดู
เผื่อเพื่อนที่มีแฟนแล้วจะนำพาแฟนมาให้เราด้วย

ปิดท้ายอีกหนึ่งสาวแล้วกันสาวสวยอารมณ์ดีแจ๊กกี้ชาคาเลนเมนช์นะคะ

โด่งดังชั่วข้ามคืนจากการพูดคุยแบบออกอรรถรส

ปณิธานอันแรงกล้าของสาวสวยคนนี้บอกเลยว่า
เธอบอกเองนะหนูนี่นะพี่นะ
หนูอยากจะมีครอบครัวมีคุณหลัวหรือสามีเนี่ยตั้งแต่อายุยี่สิบเจ็ด

แต่ตอนนี้มาถามแจ๊กกี้แล้วตอนนี้แจ๊กกี้อายุเท่าไหร่

ไปฟังคำตอบดีจากแจ๊กกี้ค่ะ
จริงๆแจ็คกี้ตั้งใจจะแต่งงานตอน ยี่สิบเจ็ด แล้วมีลูกตอน ยี่สิบเก้าอะค่ะ แต่นี่คือ ยี่สิบแปดเราจะ ยี่สิบเก้า แล้วอะค่ะ วิแววการผ
พันธ์ยังไม่มีอยู่เลยค่ะ ดิฉันชอบวี่แววการผสมพันธุ์ยังไม่มีเลย คืออาจจะแบบมองแบบวิทยาศาสตร์นะเนาะโอ้จริงจัง
เรียนสายเคมีอะไรใหม่นี้ เขารอเกรทวรินทร์อยู่หรือเปล่า ไม่ต้องรอแล้วลายนั้นน่ะช่วยแม่ขายทองอย่างเดียว